มาดูเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมกันหน่อยคุณผู้ชม
ชนรับประทานที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากก็มีการประกาศเตือนภัยให้ประชาชนระวังน้ำท่วมในพื้นที่
เนื่องจากว่าอ่างเก็บน้ำห้วยแม่สอดจะพร่องน้ำ
ส่วนที่เพชรบุรีก็มีการขุดครองสามสายเพื่อเป็นการช่วยระบายน้ำลงสู่ทะเลนะครับ
นายสันจรเจริญนะฮะเป็นผู้อำนวยการชนรับประทานจังหวัดเพชรชบุรีก็เปิดเผยว่า
ตอนนี้ทางชลประธานจังหวัดเพชรบุรีได้ระดมเครื่องจักรเป็นรถแบ็คโฮลแล้วก็รถบรรทุกขนดิน
ซึ่งอยู่ในโครงการป้องกันและบรรเทาอุทธกภัยจังหวัดเพชรชบุรีครับ
เพื่อใช้เป็นเส้นทางระบายน้ำจากเขื่อนเพชรลงครองชลประธานสาย๓
ก็เป็นการตัดปริมาณน้ำจากแม่น้ำเพชรได้ สามสิบถึงสี่สิบ ลูกบาทเมตรต่อวินาที
เพื่อรองรับปริมาณน้ำที่ไหลจากเขื่อนแก่งกระจาน
โดยชนรับประทานเพชรชบุรีได้เร่งระดมเครื่องจากรถแบ็คโฮลกว่าสิบคัน
ในการขุดขยายคลองสายสามช่วงคลองหนึ่งขวาถึงสามขวา
โดยเร่งดำเนินการตั้งแต่วันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ส่วนประชาชนในเขตเมืองเพชรบุรีนะคะ ล่าสุดบริเวณถนนราชดำเนินและถนนราชดำริ

ปรากฏว่าประชาชนเนี่ยเขาเอากระสอบทรายแล้วก็ก่ออิฐสูงเป็นแนวกั้นน้ำไว้ทั้งบริเวณหน้าบ้านแล้วก็ร้านค้า
รวมถึงยกของขึ้นที่สูง เพราะว่ามีการประกาศเตือนภัยล่วงหน้าหลายวันแล้วค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ประชาชนเขาก็เรียนรู้แหละเขาก็ใช้บทเรียนจากเมื่อสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเอามาเป็นภูมิคุ้มกันในรอบนี้
โดยตอนนี้น้ำยังไม่ท่วมในเขตเทศบาลนะคะ
ซึ่งตอนนี้ในแม่น้ำมีปริมาณน้ำมากแต่ยังไม่แตะระดับวิกฤตค่ะ
ส่วนที่จังหวัดตากนะครับนายดุสิตแสงสุขคนผู้อำนวยการชนรับประทานจังหวัดตาก
มีหนังสือด่วนแจ้งไปยังเทศบาลนครแม่สอดให้เตรียมตัว
รับวิกฤตน้ำที่จะไหลทะลักเข้าพื้นที่ชั้นใน
เพราะว่าทางอ่างเก็บน้ำห้วยแม่สอดจะพร่องน้ำมากกว่าวันละห้าแสนลูกบาทเมตร
และหากมีฝนตกหนักก็จะส่งผลให้เกิดน้ำล้นสปิลเวย์ครับ
แล้วก็ส่งผลให้เกิดภาวะน้ำท่วมในย่านธุรกิจของแม่สอดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ขณะที่อ่างเก็บน้ำห้วยแม่สอดมีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นตลอดเวลา
ปัจจุบันมีน้ำกักเก็บอยู่ที่ร้อยละแปดสิบเจ็ดจุดสี่ห้าของความจุ
ขณะที่อ่างเก็บน้ำห้วยแม่สอกตอนบนที่กำลังก่อสร้างก็ใกล้แล้วเสร็จ
กักเก็บน้ำได้กว่าร้อยละเจ็ดสิบเก้าของความจุ
แล้วก็ยังมีปริมาณน้ำไหลเข้าจำนวนมาก
จึงต้องมีการพร่องน้ำออกจำนวนมากถึงหนึ่งล้านลูกบาทเมตร
ซึ่งจะส่งผลกระทบกับอ่างเก็บน้ำห้วยแม่สอดตอนล่างอย่างหนักทีเดียวนะครับ